กินอิ่มไปเที่ยวพาไปซื้อของกันบ้าง ดีครับ
โอท็อปที่จังหวัดพยาวนะคะเป็นมีดค่ะ
แต่ว่ามีดกลุ่มนี้นะคะทำด้วยวิธีโบราณ ตีด้วยมือ
ใช่สืบทอดกันมากว่าร้อยปีแล้วนะคะ

คุณพี่คนนี้กำลังเริ่มกระบวนการตีมีดด้วยมือนะคะ
เป็นชาวบ้านร่องไฮตำบลแม่ใสอำเภอเมืองพยาวค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะคุณพี่ท่านนี้ท่านเดียวเพราะว่าเขาทำกันทั้งหมู่บ้าน
กว่า สองร้อย ครอบครัว ประกอบอาชีพรับทำมีดและตีมีดค่ะ
คุณพี่สมบูรณ์กันทวังอายุ หกสิบห้า ปี บอกว่าชุมชนบ้านร่องไฮ
มีอาชีพรับจ้างตีมีดตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษแล้ว
รวมมาถึงตอนนี้ก็กว่าร้อยปีแล้วนะคะ
ปัจจุบันสืบทอดเป็นรุ่นที่สามและกำลังถ่ายทอดวิชาให้กับทายาทรุ่นสี่
การตีมีดด้วยมือได้รับความนิยมจนกลายเป็นสินค้าโอท็อปไปแล้ว
สร้างชื่อเสียงให้กับพยาวเป็นอย่างมากนะคะ
ส่วนทักษะการตีมีดของชาวบ้านบ้านร่องไฮ
มีลักษณะแตกต่างกันไปไม่ต่ำกว่าสิบรูปแบบ
ในแต่ละวันนี่ตีมีดได้วันละ สิบถึงยี่สิบ เล่มนะคะ
เพื่อที่จะให้พ่อค้าแล้วก็แม่ค้านี่มารับไปขายต่อ
ราคาเริ่มต้น หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นไปจนถึงหลายร้อยบาท
ถือว่าเป็นหมู่บ้านเดียวของพะเยานะคะที่ยังคงเอกลักษณ์การทำอาชีพตีมีดด้วยมือมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ครับ